แล้วก็การได้เจอหน้าค่าตาของครอบครัว
ที่รอคอยการกลับมาอยู่นะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูนาทีแรกค่ะ
ที่ระหว่างคนที่รอคอย
กับคนที่ต้องการจะกลับมาเจอกัน
ครั้งที่เขาได้เจอหน้ากันเป็นครั้งแรก
เนี่ยค่ะบรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะนะมันเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความรู้สึกนะคุณกาย

นี่ค่ะมันกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริง
กลับแผ่นดินเกิดแล้วด้วยความปลอดภัย
คุณกิติพงชัยโกชาวหนองบัวลำพู
นี่ก็เป็นหนึ่งในสิบห้าคนนะคะชุดแรกที่กลับมา

ความโล่งใจนะกอดลูกชายไปด้วย
แล้วก็เอาเนี่ยค่ะสายสิน

เพราะว่าทางคุณสมานพ่อเนี่ยนะคะ
บอกว่าตั้งแต่ได้ยินข่าวการโจมตีที่อิสราเอล
ก็ทำเอากินไม่ได้นอนไม่หลับ

ที่แบบติดตามข่าวคราวของญาติเนี่ยนะคะคุณกิติพงศ์เนี่ยไปทำงานที่อิสราเอลได้เก้าเดือน
วันที่กลุ่มฮามาสบุกเข้ามาที่แคมป์เนี่ย
วันนั้นเนี่ยกลุ่มฮามัสมาเคาะห้องแล้วยิงคนไทยในแคมป์คนงานใกล้เคียง
ตอนนั้นคุณกิติพงศ์กับเพื่อนอีกสี่คนหลบอยู่ในห้องแบบเงียบ
หลบอยู่แบบไม่ให้ได้ยินเสียงเลยเขาก็เลยรอดนะคะ
ส่วนเพื่อนอีกหกคนที่อยู่ในอีกห้องนึงเนี่ย
กลุ่มฮามาสบุกเข้าไปยิงหกคนนั้นเนี่ย
คุณกิติพงศ์บอกเสียชีวิตทั้งหมดค่ะ ครับ นะฮะ
อดภัยจากวุดวิดเพราะว่าหมู่แกก็เสียชีวิตไป
เบิด หมู่แกเสียชีวิตไปหกคนแกหาคนแก รอดตายมาแกก็
ขวัญเสียอยู่ครับนอนอยู่ดุมทั้งหน้าหาคนลูกชายผม แต่หกคนอยู่ด้านหลัง
นี่คือเขาเข้าไปยิงเบิดทั้งหกคน ครับเทั้งขวัญเสียเทั้งยา คือรอดกันแค่ห้าคน
ลูกเป็นอันตรายนะครับ ติดต่อได้ไหมพ่อตอนแรกๆเนี่ยช่วงแรกๆสามารถติดต่อลูกได้ไหมไม่ได้เลยตอนนั้นคิดกันยังไงโอ้โหติดต่อกันไม่ได้แล้วเพราะข่าวก็มียอดผู้เสียชีวิตโผล่ ติดต่อไม่ได้ครับ
ครับว่าเสียตกใจครับว่าดีใจว่ายังนะก็เสีย

นี่แหละค่ะก็จากนี้ไปก็คงจะได้กอดกันยาวแล้วค่ะนะ
ลูกชายกลับมาแล้วนะคะเมื่อกี้นี้ที่ให้สัมภาษณ์ก็คือ
ตอนนั้นยังไม่ได้เจอหน้าลูกชายนะมารอรับ
อันนี้เจอเรียบร้อยแล้วค่ะก็อดที่จะน้ำตาไหลไม่ได้นะคะ ครับนะครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยมีอีกหลายบ้านหลายครอบครัวนะครับ
เดินทางมารอรับนะฮะญาติพี่น้องมากันตั้งแต่ช่วงเช้า